คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาดูประเด็นที่ได้พาดหัวข่าวไป
สำหรับกรณีที่มีสระว่ายน้ำสร้างยื่นลงไปในทะเลพัทยา
ก็ต้องมีการไปตรวจสอบกันปรากฏว่าพอไปตรวจสอบแล้วมีความผิดจริงค่ะ
นายเอกราชคันธโรผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก
สาขาพัทยาก็บอกนะคะว่าหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน
ว่ามีสระว่ายน้ำสร้างอยู่ในทะเลบริเวณชายหาดยินยอม
ซอยเขาพระตำหนัก ห้า ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก สาขาพัทยา
ก็รีบส่งชุดเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบบริเวณที่พบสระว่ายน้ำ
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าผิดจริงนะคะ
มีการก่อสร้างสระว่ายน้ำลุกล้ำเข้าไปในลำน้ำ
แล้วก็ก่อสร้างมานานกว่าสิบปีแล้วด้วย

เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
โดยทางพนักงานสอบสวนจะมีการออกหมายเรียกเจ้าของสระว่ายน้ำมาให้ปากคำ
ก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก สาขาพัทยาก็ยังบอกด้วยนะคะว่า
นอกจากนี้แล้วเนี่ยทางเมืองพัทยาก็สามารถดำเนินการเอาผิดตามกฎหมาย
ในพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ด้วยได้เช่นกัน
โดยสามารถสั่งการให้ลื้อถอนภายในระยะเวลาที่กำหนดได้ทันที
ถ้าหากว่าไม่ได้มีการขออนุญาตในการก่อสร้างค่ะ